บัดข่าว

ไม่อาจรู้

มอบจังจังและควัน

น

สบายเมื่อยามเช้า

ถึงจะบางเบา
หากเข้าในตาเรา

ฟังเพลงนี้แล้วเนี่ยนะบอกเลย
ก็บอกจางและควันเป็นควันมาเลยทีเดียว

เก็บเงินค่าจอดรถแล้วยื่นกระดาษ

ด สอง เอ้ย แปดหกสอง มาให้

ตื่นเต้นแทนเหรอ

เราให้คุณผู้ชมดูภาพบรรยากาศหมอกและควันกันไปแล้วเนี่ย

มันเริ่มหน้าหนาวแล้วหลายพื้นที่อากาศเย็น
เราก็นำเสนอทะเลหมอกกันไปหลายพื้นที่
อย่างน้องคายเชียงใหม่

ที่นครชุมอำเภอนครไทยนี่แหละค่ะ
ซึ่งเป็นชุมชนที่อยู่ในหุบเขาตอนนี้นะคะ

น่าไปสัมผัสทะเลหมอกมากเลยนะคะ

เป็นจุดชมวิวร่องเขานครชุมและยอดเขาโปกโล้นค่ะ
นักท่องเที่ยวชุดแรกที่พากันเดินทางมาที่นี่ก็ถือว่าโอ้โชคดีมากเลยนะคะ
เพราะว่าได้สัมผัสบรรยากาศที่เรียกว่ามันหนาวกำลังดีอากาศเนี่ยสดชื่นจริง
แล้วก็อยู่ไม่ไกลจากเมืองจากตำบลนครชุมด้วยห่างประมาณสามกิโลเมตรละค่ะ
เพราะว่าพอชมบรรยากาศแบบนี้แล้วปุ๊บเนี่ยช่วงสายหมอกมันก็จะกระจายหายไป
อาทิตย์ก็สูงขึ้นมีแดดส่องสาดมาเห็นหมู่บ้านที่อยู่ด้านล่าง
ทั้งหมู่บ้านนะคุณ ภาพบรรยากาศมันสวยงามมากเลยนะคะ ครับ
ส่วนนักท่องเที่ยวที่ชอบผจญภัยเนี่ยค่ะก็สามารถไปพิชิตยอดเขาโปกล้นกันได้ตั้งแต่เช้ามืด
เพื่อไปชมภาพความประทับใจแบบสุดลูกหูลูกตา
ร้อยแปดสิบ องศากันได้เลยนะคะ ที่นคร ไทย ค่ะ สุด ยอด อะ
ไปที่นี่รับรองคุณจะมีเขา
แล้วก็จะไม่มีความเหงาอีกต่อไป

ไปส่องมาไปตามว่าตอนนี้ทำอะไรกันอยู่

แล้วก็มีพงมีภาพเขียนแคปชงแคปชั่นเอาไว้ว่าต่อไปนี้ใบตองจะไม่เหงาเพราะมีเขาอยู่ข้าง
โถเอ้ยแล้วก็บอกว่าฉันรักเขา
รักเขาก็คือรัก รักภูเขาทะเลหมอกรักภูเขาอะไรแบบนี้เขาไปอยู่ที่แม่ห้องศรนะ
เดี๋ยวเขาก็จะกลับมาแล้วน้องใบตองนะหลายคนก็ถามหาว่าน้องใบตองหายไปไหน
เขาจะเอาภาพบรรยากาศมาให้คุณผู้ชมได้ชมกันด้วยล่ะค่ะ
ต้องขอขอบคุณคุณผู้ชมนะครับทุกข้อความไลน์เลยที่ส่งกันมา
เรื่องของแปลกอย่างที่บอกไปเรื่องของตัวเลขนะ
ที่ได้มาจากใบที่เป็นค่าเก็บค่าที่จอดรถยนต์เนี่ยโอ้ก็แปลกดีเหมือนกัน
หรือว่าจิ้งจกสองหางที่คุณพี่เขาส่งกันมาเมื่อสักครู่
ขอบคุณทุกข้อความนะครับที่ติดตามกันมา

ใช่หมดเวลาแล้วนะคะก็ต้องมาเจอกันใหม่
ถ้าสุดสัปดาห์หน้าก็ศุกร์อาทิตย์หน้าเลย

ส่วนวันนี้นะครับต้องลาไปแล้วสวัสดีครับ สวัสดีค่ะ
จริงค่ะ